แต่มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดตรังค่ะ
อันนี้สาเหตุเป็นเรื่องของความเมา
ดื่มเหล้ากันแล้วก็พูดจาไม่เข้าหูกัน
สุดท้ายทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตาย
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ก่อเหตุ
กับคนที่เสียชีวิตเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยซ้ำค่ะ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพวังวิเศษจังหวัดตรัง
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนแทงกันตาย

ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านควนตะเคียนตำบลวังมะปรัง
เหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง

บ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่ห้านะคะ

ก็ญาติญาติยกไปนอนเอาไว้
แล้วก็สภาพคือเลือดเต็มเลยค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุรเดชทองใบ
หรือในเดชอายุสามสิบสองปี

มีอาชีพรับจ้างกรีดยาง
สภาพศพใส่กางเกงขายาว

ถูกแทงด้วยมีดมีดเนี่ยยาวเจ็ดนิ้ว
ถูกแทงเข้าที่สะบักขวาทะลุปอดเลยค่ะ
แล้วก็ที่ท้องด้านซ้ายด้วยนะคะ
คือลำไส้เนี่ยทะลักออกมาเลยนะคะ

ส่วนคนเจ็บคือนายนิกรทองใบ
หรือแอร์อายุสามสิบเก้าปี

ก็เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ถูกแทงเข้าที่ต้นแขนขวาได้รับบาดเจ็บ

มีขนำหลังบ้านนะคะ

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะคะ

คือตรวจทั้งขนำทั้งบ้านคืออยู่ใกล้กัน
ก็เป็นบ้านของนายปฐมพงศ์

มีกองเลือดสองจุดเลยทั้งที่ขนำและที่บ้าน
ตัวผู้ต้องหาก่อเหตุแทงนายสุรเดชจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็คือสภาพก็คือที่ขนำก็ถูกแทงแล้ว

แต่ว่าทางญาติของผู้เสียชีวิต
เอาศพผู้เสียชีวิตมาไว้หน้าบ้านแบบนี้

แต่คือสุดท้ายเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง

ไถ่ควรเคียนเหมือนกับเป็นฉายาเขานะคะ ครับ

นั่งดื่มเหล้าขาวกับนายนิกร
ซึ่งคู่นี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

พอเมาปุ๊บพูดจาไม่เข้าหูกัน

นายนิกรเหมือนกับไปพูดแทงใจดำ

พูดเรื่องไม่ดีของครอบครัวค่ะ

แต่นายปฐมพงศ์เอามีดออกมานะคะ

ตอนที่ผู้ใหญ่เขากำลังเคลียร์กันคุยกัน

นายปฐมพงศ์วิ่งปรีออกมาจากบ้านค่ะ

ก็เลยมีการไปห้ามไปขวางกัน
จนสุดท้ายมีการกระหน่ำแทง

นายสุรเดชเสียชีวิต

ผู้ก่อเหตุก็หนีไปพร้อมมีด
นายสวัสดิ์แก้วครามอายุสี่สิบเก้าปี

ทั้งผู้เกาะเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เล่าให้ฟังว่าก็เห็นแล้วช่วงค่ำเนี่ย

และคนเจ็บเนี่ยก็เป็นพี่น้องต่างแม่กัน

ผู้ก่อเหตุก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

ทั้งหมดเนี่ยทั้งคนเจ็บ

นามสกุลทองใบคือเป็นญาติกันหมดนะคะ

ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรง
ถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้ญาติญาติบอกเสียใจมากนะคะก็เลยมองว่าโอ้โหฤทธิ์เหล้าฤทธิ์ความเมา น้ำเปลี่ยนนิสัยทำให้เกิดเหตุแบบนี้เป็นเหตุ ครับ
แล้วญาติก็เลยบอกว่าและที่น่าเศร้ามากก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะเพิ่งคลอดลูกลูกชายยังแบบเบาะอยู่เลยนะคะ

กลายเป็นเด็กต้องกำพร้าพ่อค่ะ
ใกล้ผมว่าถึงกับตาโลกัน อืมก็มีพักเสียงกันในวงเล่าเลยเนาะ อืมแต่ก็ไม่ได้รุนแรงหรือว่า รุนแรงไหมมันมัน ไม่ รุนแรงเลยมันเดี๋ยวเรามาไม่ทันเลยตอนนี้คือรีบสั่งเอง คุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้นายปฐมพงษ์ทองใบ อายุสามสิบแปดปีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแทงนายสุรเดชทองใบอายุสามสิบสองปีจนเสีย
ชีวิตและนายนิกรทองใบอายุสามสิบเก้าปีได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ มอบตัวแล้วค่ะนี่ค่ะนายปฐมพงศ์คนนี้มอบตัวกับตำรวจสภ.ครับ วังวิเศษจังหวัดตรังเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักจากเจ้าหน้าที่อะค่ะแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธมีดและพาอาวุธ

ขณะที่นายนิกรทองใบพี่ชายของผู้ตายนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับบอกว่า
เขากับในไถ่เนี่ย นั่งดื่มด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มจากนั้นมีเพื่อนบ้านสองคนมานั่งด้วยก็รวมเป็นสี่คน พอดื่มเหล้าจนเมาก็พูดเล่นกันหยอกๆว่าจะยืมรถมอเตอร์ไซค์ของในไถ่ แต่ในไถ่ไม่ให้นะครับแล้วก็คิดไปเองว่าเขาไม่พอใจที่ให้ยืมรถ เพราะชอบคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยพอดื่มเหล้าแล้วชอบหาเรื่อง
ก็หยิบมีดที่พกมาด้วยแทงมาที่แขนของเขาแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้สึกว่าโดนแทงคิดว่าโดนนิดเดียวก็เลยนั่งกินต่ออีกสองคนนะ ซึ่งเพื่อนบ้านที่นั่งดื่มด้วยเนี่ยเขากลับไปแล้วนะพอนั่งกินกันต่อ นายไถ่ก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่ดินมรดกของครอบครัวซึ่งยังไม่ได้แบ่ง พร้อมกับต่อว่าเขาว่าไม่มีสิทธิ์มาปลูกบ้านที่นี่ จนนายสุรเดชผู้ตายได้ยินก็เลยเดินออกมาจากบ้านนายไถ่ก็เลยลุกขึ้นไปแทง
สุเลสจนล้มลงแล้วก็กระหน่ำแทง
ส่วนแม่ของผู้ต้องหานะครับนางจำปีทองใบอายุห้าสิบห้านะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวของเราในมุมกลับไปอีกทางหนึ่งนะฮะ
เธอเล่านะครับเธอบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงลูกชายกับหลานชายทะเลาะกันก็เดินออกมาดู
จังหวะที่เดินออกมาเห็นผู้ตายนั่นแหละชักปืนออกมา
เธอยังเดินเข้าไปห้ามแล้วก็ขอร้องว่าอย่ายิง
แต่ในเดชไม่ฟังลั่นไกลสามนัดนะฮะโชคดีที่ตอนนั้นกระสุนด้านนะครับ
จังหวะนั้นลูกชายเธอก็เลยเอามีดนะแทงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
นี่แม่ของผู้ต้องหาเขาเล่าอีกมุมหนึ่งเลยนะ นะ
จากนั้นลูกชายก็หนีไปทางหลังบ้านไปพักอยู่บ้านเพื่อน
แล้วมอบตัวเมื่อบ่ายวันนี้ ส่วนตัวก็เสียใจกับลูกชายที่ทำแบบนี้
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นการป้องกันทัวร์นะครับ
เธอก็ไปขอโทษครอบครัวผู้ตายแทนลูกชายไปแล้ว
แต่งป้องกันตัวนี่ ครับ มันไปช่วยปืนจากหน้าปากมันจอยแบบนี้
ถึงลูกเบาไปถึงช่วยช่วยแล้วก็ควัดกัน
ก็ไม่ได้กะจะหนีใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตาย ไม่มีต้องบอกเลย
ไม่รู้ ทีหลังก็โทรไปบอกว่าเขาตายแล้ว